คุณผู้ชมค่ะบอกเลยเห็นชัดค่ะ
เห็นงูเหลือมมันมาบุกกินแมวแม่ลูกอ่อน
น่าสงสารเหตุการณ์เป็นยังไงไปช่วยดูหน่อยค่ะ

ใครเอ่ยใครเอ่ย
พี่รัฐามาแล้ว มาแล้วจ้า
แล้วก็พี่รัฐาเนี่ยนำทีมมาเลยนะคะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านให้มาจับงูเหลือมที่อยู่บริเวณริมรั้ว
แล้วก็มีแต่พืชผักศ้นครัวริมรั้วทานได้
แบบนี้ทานไม่ได้นะคะ

เด็กนี้ตะเลิศเปิดเปลือง

การจับสัตว์เลื้อยคลานก็จับได้นะคะแล้วทีนี้พอจับได้เรียบร้อยไปถามเจ้าของบ้านคุณบอสค่ะ
คุณบอสบอกว่าตอนนั้นตัดต้นไม้ตัดย่าอยู่ริมข้างบ้านนี่แหละนะได้ไปเจองูเหลือมนอนพุงกลางอยู่ริมรั้วป่าละเมาะ
ตกใจสิคะก็เลยแจ้งกู้ภัยมาให้มาช่วยจับหน่อย
อะจับได้เรียบร้อยมาวัดขนาดดู สองเมตรห้าสิบเซนค่ะนะ เป็นไง
แล้วคุณผู้ชมที่น่าสลดใจคือว่ามีแมวจรจัดมาคลอดลูกทิ้งเอาไว้หลังบ้านสามตัว
โอ้โหแล้วมันปล่อยให้ลูกน้อยเนี่ยร้องตามหาอยู่สองวันเออ
แต่มาพบอีกทีก็คือกลายเป็นอาหารในท้องงูเหลือมไปซะแล้วอะ โอ้ยน่าสงสาร
นะคะส่วน เนี่ยค่ะท้องป่องเลยนะคะเสร็จเสร็จงูไปแล้วค่ะ
ส่วนทางเจ้าที่กู้ภัยบอกอะจับไม่ยากนะใช้เวลาสิบนาทีเท่านั้น
จับมาได้อย่างปลอดภัยแล้วเดี๋ยวต้องปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไอ้ที่กินไปแล้วก็กินไป
ต้องยอมรับนะมันเป็นวิถีเป็นวัฒนาจักรธรรมชาติของมันนะ
อืมเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะคะ อย่าบอกนะมันกินไปหมดเลยอะ
ก็กินแม่มันอะ ลูกลูกยังลูกก็ปล่อยให้ร้องอยู่ แล้วก็ตัวลูก
ลูกร้องหาแม่ไงเลยรู้ว่าแม่หา
ไปโพสต์ต่อได้ไหมรูปอะลูก

ก็ให้เจ้าของบ้านเขาเลี้ยงเองนั่นแหละ

เลี้ยงแมวก็รู้สึกสงสารจริงนะ ใช่ไหมบ้านไหนเลี้ยงสัตว์ดูแลดีๆเพราะช่วงนี้งูเยอะจริงนะคะ